เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพังงาซึ่งเป็นผู้ชาย

โดยเขาบอกเขาไม่เคยไปมีเรื่องกับใครเลยนะ
และอีกอย่างถ้าจะพูดว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าก็ไม่ได้
เพราะว่ามันไม่มีเหตุอะไรที่จะนำไปสู่การถูกทำร้ายเลย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนภายในซอยราชอุทิศ
ข้างปรายศนีย์พังงาที่ตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองพังงานะครับ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพังงาซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยนะฮะ
เสื้อสีขาวขี่รถจักรยานยนต์
ผ่านมาตรงนี้พอดีนะครับ
จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอย

มีกลุ่มคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์สองคันตามหลังไป
พอถึงช่วงกลางซอยนี่ขณะที่เลี้ยวแล้วนะ
โอ้โหแล้วตัวกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่ประชิดมาก

ถีบรถจักรยานยนต์ของพี่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ย
ล้ม ล้มเท่านั้นไม่พอนะครับ
ลงมาใช้อะไรไม่รู้ไม้หรือเหล็กก็ไม่รู้คุณ
ฟาดไปที่ด้านหลังของพี่ที่เขาตกลงมาแบบนี้นะฮะ
จากนั้นคุณสามคนก็รุมเตะอีก

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางถนนสิริราช

เอาไม้มาฟาดเขาแล้วแล้วก็ยังไปเตะเขาอีกนะครับ

ทีนี้ครับนำหลักฐานโดยเฉพาะไอ้คลิปเมื่อกี้นะ

กับตำรวจสภ.เมืองพังงาแล้วก็ตำรวจก็สอบปากคำนะครับ
นายอำพรก็เปิดเผยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่
พฤษภาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้เองนะครับ
ผมขี่รถออกจากบ้านไปทำธุระที่สากรออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา
ไม่รู้เลยว่ามีรถคนร้ายขี่ตามประกบอยู่ด้านหลัง
แล้วทีนี้เขาถีบรถผมล้ม แล้วเข้ามารุมทำร้ายผมนะครับ ค่ะ
คุณอำพรยืนยันบอกแบบนี้ผมไม่เคยมีศัตรูมาก่อนนะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีการทะเลาะกับใครเลยนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามเรื่องความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ไปพูดคุยกับพี่อำพรเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในเช้าวันนี้คุณอำพรพามาดูจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็โชว์บาดแผลตามร่างกาย
แล้วก็ยืนยันอีกบอกผมไม่เคยมีศัตรูมาก่อน
และก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ไปทะเลาะกับใคร
แต่คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี
เพราะอะไรรู้ไหมฮะปิดบังใบหน้าทั้งหมด
คือสภาพแผลนะคุณตอนล้มเนี่ยศอกลงนะครับ
ศอกลงก็เจ็บแบบนี้แล้วก็ไม่นับกับที่โดนเตะโดนตีอีกนะ
ตาเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้นะฮะ
ก็แจ้งความไปแล้วนะครับ
ตอนเกิดเหตุ ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะคุณ

คือตอนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้บอกเลยว่ามาตีทำไมนะครับ
เขาก็เลยยังงงอยู่นะครับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไร

อยากให้ตำรวจช่วยติดตามกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะจะได้รู้ว่าสาเหตุของการก่อเหตุทำร้ายผมเนี่ย

ตอนนี้ครอบครัวอยู่ด้วยความหวาดกลัวครับ
กลัวจะถูกกลุ่มคนร้ายกลับมาทำร้ายซ้ำอีก
จากการตรวจร่างกายนะคุณได้รับบาดเจ็บนะครับ
เส้นเลือดฝอยที่ตาเนี่ยแตกปวดกรามแล้วก็อย่างที่เห็นรอยช้ำที่พุงแล้วก็แผลถลอกที่ข้อศอกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ค่ะ
แล้วก็ส่งตำรวจชุดสืบสวนเพื่อแกะรอยตามจับคนร้ายต่อไปนะครับ
พี่อำพรบอกผมงงจริง
งงจริงอยู่มาทำร้ายกันแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ